สถานการณ์ปะการังฟอกขาวเนี่ยนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เขาก็ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจตรวจสอบปรากฏว่า
ปากการังฟอกขาวทั้งในแล้วก็นอกเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล
รวม สามสิบสาม จุดในปีนี้ค่ะ
นางสาวสุธิลักษณ์ระวิวัลอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า
ปากการังฟอกขาวครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมาก
โดยเฉพาะเกาะมะพร้าวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะพบปะการังฟอกขาวรวม สามสิบสาม จุด

มีความรุนแรงตั้งแต่ร้อยละสิบถึงร้อยละแปดสิบค่ะ
โดย แปด จุดที่พบปะการังฟอกขาวรุนแรงมาก
นั่นก็คือเกาะมันในจังหวัดระยอง
เกาะทะลุเกาะเหลื่อมจังหวัดประจวบคิริคันค่ะ
เกาะไข่จังหวัดชุมพร
อ่าวสยามอ่าวทือเกาะราชาใหญ่แหลมพันวา
แล้วก็เกาะไม้ท่อนจังหวัดภูเก็ตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเตรียมประกาศห้ามดำเนินกิจกรรมที่จะส่งผลกระทบกับแนวปะการัง
แต่ไม่ใช่การปิดเกาะเพียงจะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติ
ส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สิบเจ็ด
ในการลดผลกระทบแล้วก็ภัยคุกคามจากมนุษย์ที่มีผลต่อแนวปาการังช่วงวิกฤตค่ะ
โดยห้ามทำกิจกรรมที่เป็นอันตรายต่อปะการังฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดทั้งจำทั้งปรับ
ขณะที่บางจุดยังคงต้องพิจารณาใช้ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวตามความเหมาะสมได้
ส่วนประเด็นการประกาศปิดเกาะตาชัยในหมู่เกาะศรีมิลันเนี่ยนะคะ
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
ทั้งบนเกาะแล้วก็ในทะเล ซึ่งปกติอุทยานแห่งชาติทางทะเล ฝั่งอันดามันก็จะปิดเป็นประจำทุกปีในช่วงมรสุม แต่ว่าหลังจากที่วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ เกาะตาชัย ซึ่งถือว่าเป็นเกาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จะปิด
ไม่มีกำหนดไม่ใช่เฉพาะผลกระทบจากปากการังฟอกขาวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเกินกว่าศักยภาพของเกาะที่จะรับได้
หรือหลังจากนี้อาจจะพิจารณาให้เปิดเกาะได้อีกหากสถานการณ์นั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ